มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
พบศพสองสามีภรรยาถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมในบ้านพักหรู
ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
ในที่เกิดเหตุพบศพสายันจันทานักธุรกิจการค้าตลาดชายแดน
หรือเจ๊สายันเจ้าแม่ตลาดโรงเกลือ
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดบริเวณลำคอและลำตัว
ส่วนพิพัฒน์ตั้งพงทองหรือเสียกวง
สามีเจ๊สายันถูกแทงตามร่างกายหลายแผล
ตำรวจเร่งสอบปากคำจากพยานแวดล้อมและคนใกล้ชิดผู้ตาย
ก่อนตั้งปมสังหารสองประเด็น
ค่าล้างหนี้ที่สองสามีภรรยาปล่อยกู้ให้กับผู้มีอิทธิพลถึงสิบล้านบาท
หรือเป็นใบสั่งเรื่องการเมือง
หลังเจ๊สายันมีเรื่องผิดใจกับนักการเมืองในพื้นที่
และตั้งท่าสนับสนุนเป็นหัวคะแนนให้กับฝ่ายตรงข้าม
ตำรวจแก่รอยจากภาพวงจรปิด

พบคนร้าย สามถึงสี่ คนลักลอบเข้ามารอเหยื่อในบ้าน
หยิบสุราต่างประเทศของผู้ตายมาดื่มจนเกือบหมดขวด
รอจนกระทั่งเสียกวงกลับมาถึงบ้าน

ขู่บังคับให้โทรศัพท์เรียกเจ๊สายัน
เข้ามาหาที่บ้านแล้วลงมือฆ่าปาดคอทั้งคู่
จากนั้นลื้อค้นสิ่งของและเอกสาร

โดยไม่แตะต้องทรัพย์สินในตัวผู้ตายทั้งสองคน
ที่มีทั้งสร้อยข้อมือและสร้อยคอทองคำ
ก่อนปีนรั้วออกไปทางด้านหลังบ้าน
ตำรวจกระจายกำลังคุมเข้มช่องทางเข้าออกชายแดน

ขณะชุดสืบสวนใช้เวลาไม่นาน
จิ๊กซอทางคดีจนเริ่มเห็นเขาโครง
กระทั่งจับกลุ่มวิชัยพุ่มเรืองหรือต่อ
คนขับรถเทศบาลตำบลคลองหาด

ชุดสืบสวนจับกลุ่มนพรุษรุประมาณหรือต้อม

ผู้ต้องหาที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
เมษายนตำรวจบุกจับร้อยเอกสุเทพมากสาคร

นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนคลองหาดได้ที่บ้านพัก

จู่โจมเข้าจับกลุ่มร้อยเอกทองทศหรือทองวรามากสาคร
สจสะแก้วน้องชายร้อยเอกสุเทพ
ที่ตลาดอินโดจีนตรงข้ามตลาดโรงเกลือ
จากการสืบสวนพบว่าสองพี่น้องนักการเมืองท้องถิ่น
มีความเชื่อมโยงเป็นผู้บงการสั่งฆ่าโหด
ถูกคุมตัวไปสอบสวนในค่ายทหารกองกำลังบูรพา
สิงหาคมมณีรัฐโกธันหรือเจ๊ยาว
ผู้ต้องหาอีกรายเข้ามอบตัวที่กองบังคับการปราบราม
หลังหลบหนีไปกบดานประเทศเพื่อนบ้านเป็นเวลานานหลายเดือน
ตำรวจพบผู้เกี่ยวข้องในการสังหารโหดทั้งสิ้นหกคน
ในความผิดฐานร่วมกันจ้างวานฆ่า
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

คดีนี้สารอุทธรพิพากษาประหารชีวิต
วิชัยพุ่มเรืองร้อยเอกสุเทพมากสาคร

มณีรัฐโกธันและยกฟ้องนพรุษรุประมาณ